หมอปลาค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวษีช่วยดูข่าวนี้นิดนึง
ไม่แน่ใจว่าหมอปลาจะช่วยไหวหรือเปล่าเรื่องนี้ที่นครศรีธรรมราช
เขาขอให้หมอปลาช่วยคือสามีเป็นคนขอความช่วยเหลือนะคะ
สามีเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ด สามีบอกว่าภรรยาตอนนี้อายุห้าสิบห้า ครับ
แล้วภรรยาเนี่ยไปเชื่อร่างทรงคือด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้
ภรรยาป่วยหนักไปหาหมอหลายที่เลยไม่หายสักทีไปหาร่างทรง
ร่างทรงก็เลยบอกว่าให้ถือสีนุ่งขาวห่มขาวกินมังสวิรัติงดเนื้อสัตว์หายป่วย
หายป่วย อ่า หายป่วยมันเป็นเรื่องดี แต่กลายเป็นว่า
ภรรยาไม่ยอมร่วมหลับนอนกับสามีเลยเจ็ดปีแล้วค่ะ ถือศีล
นั้นเลยเหรอ สามีบอกโอ้โหรังเกียจผมหรือเปล่า
จนเคยน้อยใจเกือบฆ่าตัวตายนะสามีเกือบฆ่าตัวตาย
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะบ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอทุ่งส่ง
นครศรีธรรมราช นางสุภารำเทียนเมฆอายุห้าสิบห้า ครับ
และนายวินัยรำเทียนเมฆอายุห้าสิบเจ็ดสามีภรรยาคู่นี้นะคะ
ตัวภรรยาบอกว่าฟังฉันก่อนฟังฉันนิดนึง
ยังไง อ่าอยู่กินกับสามีมายี่สิบกว่าปี
แล้วยังไงจ๊ะ อืม มีลูกด้วยกันสองคน
ก็เมื่อสิบปีก่อนป่วยหนักปางตายเลยนะ ครับ
พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหลายแห่งมันหาสาเหตุไม่เจอ
กลับมาบ้านตอนดึกฝันว่ามีคนนุ่งขาวห่มขาวมาหา
ตอนเช้าไปหาร่างทรงร่างทรงบอกว่า ให้นับถือเจ้าแม่กวนอิมนะ
ครับแล้วปฏิบัติตามที่ร่างทรงบอกนะนุ่งขาวห่มขาวไม่กินเนื้อสัตว์
กินมังสวิรัติแล้วเดี๋ยวจะหาย เธอบอกโอ้โห หายจริง
หายป่วยจริงจริงจากป่วยแบบปางตายอะ จนกระทั่งเจ็ดปีหลังเนี่ย ครับ
ยอมรับว่าไม่ได้ร่วมหลับนอนกับสามีจริงจริง อ่า
สามีก็เลยไม่พอใจสามีก็แอบงอนเธอว่าเธอไปปันใจให้ชายอื่นอะไรหรือเปล่า
อืมเธอบอกว่าขอให้ฟังเหตุผลเธอนิดหนึ่งเหตุผลของเธอก็คือ
ก็เธอรู้สึกว่าสามีไม่สะอาด ด้วยความที่เธอกินเจไม่กินเนื้อสัตว์อะไรแบบนี้ ไม่สะอาด
อืม เธอรู้สึกว่าเหมือนกับเวลาสามีเข้าใกล้มันเหม็นเหมือนสาบมนุษย์เหม็นสาบอะ อืม
แล้วก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลยนะแต่ตอนนี้มันรู้สึกจริงมันทนร่วมหลับนอนไม่ไหว
อะค่ะ ปัญหาเขาว่าเออเขาอยู่ไม่ทุ่มชุกใช้เขานอนกับเราไม่ได้
ฉันก็แปลกว่าใช้เพราะว่าฉันน่ะประโพธิสัตว์เข้าบ้าน
ฉันนอนกับเขาไม่ได้ แต่ว่าห้าปีแต่ว่าคือไม่คุยไม่แรง ไม่คุยไม่แรงแต่ว่าคือคล้ายๆ
ถึงมันตรวจเขาเนี่ยนะเนี่ยไม่ได้รังเกียจนะเลยว่า
ซึ่งว่ามันจะมีกลิ่นซาบซ่างหมาเข้าแก่เขาไม่ได้

ทีนี้ค่ะฟังทางฝั่งสามีบ้างนะคะ
นายวินัยบอกว่าก็ตั้งแต่ภรรยาหายป่วยก็ไม่ยอมให้ร่วมหลับนอนด้วย
ตอนแรกก็เข้าใจแหละว่าเออภรรยาป่วยปางตายเนอะกว่าจะหายกว่าจะอะไร
แต่พอหายป่วยก็ไม่ยอมให้ร่วมหลับนอนด้วยเครียดมากนะ
คิดว่าภรรยารังเกียจไม่รักเขาแล้วหรือเปล่า อืม
ถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายเลยอะค่ะแต่ก็โอ้โห
สงสารภรรยาและลูกถ้าฆ่าตัวตายไปมันก็คงจะไม่ดี

หมอปลาช่วยหน่อยได้ไหม หมอปลามือปราบสัมภเวสีช่วยดูหน่อยได้ไหมให้หมอปลาไปช่วย
คือประเด็นก็คือมันมีสิ่งไม่ดีอะไรอยู่ในบ้านหรือเปล่า
เอาไปตรวจพิสูจน์ที่บ้าน ใช่ค่ะ
คือผมต้องการที่ว่าคือให้หมอปลามาที่บ้าน
เพราะมันมีจริงเนื้อธรรมชาติมาก่อนมีเทพ
พอมีเทปเลยก็คือไม่ชอบมาเป็นสิบเลือกปีเลย
อืม ครับไปเลยถือว่าวุ่นวายทำให้วุ่นวาย

ร่างทรงทุกร่างก็บอกว่า ถ้าบ้านนี้ไม่ปฏิบัติอยู่ในที่ในถ้ำ

คือจะสิ่งไม่ดีกว่ามั่มผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรสิ่งไม่ดีอันนั้น
นี่นะคะคือภรรยาก็เลยบอกว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ภรรยาเองก็แอบไม่พอใจนิดนึง
เพราะว่าสามีนับถือครูหมอมโนราและตาพรานสืบทอดต่อมาจากบรรพบุรุษ
ทำหิ้งบูชาเอาไว้ในบ้านก็เลยไม่มั่นใจว่าบางทีมันมีเรื่องความเชื่อหลายอย่างอยู่ในบ้านอย่างนี้ค่ะ
มันจะทำให้แบบรู้สึกไม่ดีอะไรกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อาจจะนับถือคนละอย่าง มีกิจวัตรประจำวันคนละสิ่ง ใช่
แต่คุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าคนที่แบบไม่กินเนื้อสัตว์เลยนานมันก็จะแอบรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน
เวลาอยู่ใกล้คนที่เขากินเนื้อสัตว์หรือเปล่าก็ไม่รู้คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกนะ
คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะ มันเป็นปัญหาของคู่สามีภรรยานะ
ไม่รู้หมอปลาจะไปถึงหรือเปล่านะไปไหวหรือเปล่านะนครศรีธรรมราชใช่ไหม